วันนี้มีคนไปส่องลุคนะคะฟิตเช็คกันหน่อยนะคะสำหรับนายกเศรษฐาค่ะ
มีสไตล์ที่น่าสนใจจริงต้องบอกว่าสไตล์การแต่งตัวเขาค่อนข้างที่จะจี๊ดจ๊าดอยู่แล้วนะ

วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมค่ะ คุณเศรษฐามีภารกิจพบปะพูดคุยกับบริษัทท่าอากาศยานไทยแล้วก็สายการบินอ่า
รวมถึงคุยโทรศัพท์กับนายกรัฐมนตรีสปปลาวด้วยก็เป็นงานทางการนะคะ
ตัดสินใจสวมสูตรสีเขียวอ่อนเสื้อเชิดสีขาว
มีความสุภาพเรียบร้อยแฟ้งความรู้สึกเป็นมิตร
เหลืองเนอะเหลืองมะนาวอะไรอย่างนี้ไหมคะ วันจันทร์สีเหลืองใช่ไหม
เข้ากับสูตรสีเขียวของเขาด้วย
ช่วงค่ำมีนัดดินเนอร์กับนักธุรกิจภาคเอกชน ครับ
ลดความทางการลงนิดนึงก็ดูเป็นบรรยากาศผ่อนคลายสบายมากขึ้น

วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะคะ
คุณเศรษฐามีภารกิจพบเอกอัครราชทูตจีน
เชิดสีฟ้าอ่อนเน้นความสุภาพ

เสื้ออ่อนแล้วเน็กไทยเข้มสักนิดนึงแล้วกัน
เป็นสีเข้มลายจุดค่ะ
รองเท้าหนังสีน้ำตาล แมทคู่กับเสื้อสูทสีเทากับ ครับ
เสื้อเชิดสีฟ้าไงมันจะได้ไม่ดูแบบทำมึนเคร่งขรึมจนเกินไปนะคะ
ครับ สวัสดีวันพุธค่ะ สามสิบ สิงหาคมเมื่อวานนี้
คุณเศรษฐาต้องไปพบกับผู้แทนองค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น
แน่นอนมันต้องทางการแหละ สูทเป็นสีดำนะ อืม
เพราะสีดำคือสีทางการแต่คุณเศรษฐายังคงใช้เน็กไท
เบรกความเป็นทางการเล็กน้อย ครับ ด้วยเน็กไทสีชมพูฟ้าค่ะ
ให้มันดูผ่อนคลายเป็นมิตรนิดนึงแต่สูตรยังคงเป็นทางการอยู่
สวัสดีวันพฤหัสบดีวันนี้ สามสิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ
เมื่อเช้าคุณเศรษฐาไปพักเพื่อไทยในลุคทางการก่อน

สูตรสีดำตัดด้วยเน็กไทย

สะท้อนแสงนิดนิดเลยอืม
หลังจากนั้นพอไปลงพื้นที่ที่ตลาดเมืองไทยพัฒระ
แหม่มันก็ต้องคล่องตัวหน่อยใช่ไหมล่ะ

แจ็คเก็ตสีน้ำตาลแบบมีซิปหน้า
คล่องตัวดูสุภาพให้เกียรติพี่น้องประชาชน
เป็นกึ่งทางการแบบ smart casual เบาๆ
ข้างในก็เป็นเชิดขาวเหมือนเดิมนะคะ
และทีมงานที่ลงพื้นที่ไปก็ใส่เชิดขาวเหมือนกันด้วย

พรุ่งนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องรอเช็คนะคะ

นายกเศรษฐาเข้าพบพลเอกประยุทธ์ที่ทำเนียบใช่ไหมคะ
ซึ่งทั้งสถานที่และแขกที่พบ

ค่อนข้างที่จะฟอร์มอลหรือเป็นทางการมาก
คุณเศรษฐาก็เลยเลือกสวมสูตรทั้งชุดเป็นสีเข้มค่ะ
แล้วก็ใส่เสื้อเชิดสีขาว

เน้นคำนึงถึงความสุภาพเป็นหลัก

หลังรู้ผลโหวตนายกคนที่สามสิบว่า
เศรษฐาทวีสินนี่แหละคือนายกรัฐมนตรีคนต่อไป
สวมสูตรผูกไทยสีแดงเป็นสีโลโก้ของพักเพื่อไทย
ก็เน้นความสุภาพทางการและที่สำคัญที่สุดคือ

ย้อนกลับไปอีกยี่สิบสี่มิถุนายนเลยอะ
เดือนแห่งความหลากหลายทางเพศจำได้ใช่ไหมคะ
คุณเศรษฐายังคงอยู่ในลุคทางการที่น่าเชื่อถือ

แต่หยิบเน็กไทยสีเกือบจะรุ้งอะ
เป็นสีสันเลยหลากสีมาให้เข้ากับทีมงานนะคะ
ส่วนวันพักผ่อนวันสบายที่ไม่ต้องทำงานล่ะ
แต่งตัวยังไงอะชิลสุดเลยค่ะ ครับ
คุณเศรษฐาก็คือแต่งตัวสบายแต่ยังคงเน้นสไตล์วัยรุ่น
เสื้อยืดคอกลมสีสันสดใสกางเกงทรงสลิมนะคะ
สลิมฟิตนะคะบางทีก็เกือบจะเดฟเลยทีเดียว
บางทีก็จะมีการเพิ่มลูกเล่นให้ดูมีสีสัน
แจ็คเก็ตเท่กับกางเกงยีนบ้างค่ะ
นี่บางวันก็จะเป็นคาดิแกนสีสด
พร้อมถลกแขนเสื้อขึ้นพับแขนเสื้อดูสบายเป็นกันเองหน่อยนะคะ
ถุงเท้าค่ะถุงเท้าเขาเนี่ยถึงแม้จะใส่สูตรนะพี่อุ๋ยไปดู
ถุงเท้านี่สีเจ็บทุกวันเลยมิ้นเคยไปสัมภาษณ์ทีนึง

ก็ตอนมาท้อกับผมที่ไทยรัฐทีวีช่วงสุดท้ายของดีเบตเลือกตั้ง
ที่ท็อกเดี่ยวนะ ถุงเท้าสีแดง
ใช่ เป็นคนที่ถุงเท้าเขานี่โดดเด่น โดดเด้ง ใช่ สี จะสดจะแสบเลย